คุณผู้ชมจำพี่คร้าวสองพันสิบแปดได้หรือเปล่า
ที่เคยถ่ายรูปกับเจ้าควายยิ้ม
และเป็นขวัญใจชาวโซเชียลนะคุณผู้ชม
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นก็ผ่านไปแล้วที่อยากจะได้ควาย
แล้วก็เรียรายเงินให้ช่วยกันหนึ่งแสนบาทไปซื้อควายมาเลี้ยงอะไรแบบนี้

แต่ว่าล่าสุดควายยิ้มของเขามันหาย
บอกว่าถ้าเกิดควายได้กลับคืนมาเดี๋ยวจะบวชให้สิบห้าวัน
สุดท้ายได้ควายกลับคืนมาก็ต้องไปบวชตามที่บนเอาไว้กับหลวงพ่อกลวยเนี่ยนะครับ
นายสุรัตน์แพ่วเกรดอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของฉายาพี่คร้าว
สองพันสิบแปด คุณผู้ชมจำได้เนอะใส่เสื้อหม้อห้อมถ่ายรูปกับชาไอควายสิ
ควายก็ยิ้มลงโซเชียลคนก็อู้น่ารักจังเลยควายยิ้มได้ด้วย
ก็เป็นขวัญใจชาวโซเชียลกันไปล่าสุดไปทำพิธีปรงผมนาคที่วัดโคสิตามราม
อำเภอสังคบุรีจังหวัดชายนาฏเมื่อวาน
เตรียมบวชแก้บนหลวงพ่อกลวยตามที่บนบานเอาไว้ นะฮะ
หลังจากนั้นตอนเย็นก็ไปอ้าวไปปอปงผมเสร็จปุ๊บ
ก็ไปล่ำลาเจ้าควายกันซะหน่อยนะฮะ
เพราะว่าก็เดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันตั้งหลายวัน
นะฮะไปอาบน้ำให้ควายคู่ใจกับเจ้าทองคำเนี่ยแหละฮะ
หรือว่าเจ้าควายยิ้มนะฮะพาเล่นน้ำอาบน้ำสระผมกอดจูบกันนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปบวชก่อนนะสิบห้าวันนะเจ้าทองคำนะ
อะไรแบบนี้นี่ใส่ชุดนาคเรียบร้อยนะครับนายสุ
รัฐบอกว่าการบวชครั้งนี้เนี่ยมาจากที่เขาบ่นเอาไว้
ตั้งแต่นู่นเป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลกันไป
ตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคือเขาไปโพสต์รูปกับควายว่าเขาต้องการจะได้เงิน
แสนบาทไปซื้อควายกลับคืนมาควายถูกขายทอดไปอะไรแบบนี้
แต่ว่าจริงแล้วควายเป็นของท่านนายกอบตฝากเขาเลี้ยงไม่ได้มีการขายทอดอะไร
แล้วก็สุรัตน์เนี่ยเป็นคนไปเลี้ยงแล้วอยากจะได้เจ้าทองคำเนี่ยมาเลี้ยงคู่กับควายตัวเมียอีกตัวนึง
ก็กลายเป็นเรื่องราวขึ้นลงขึ้นศาลกันไป
เขาก็เคยบนเอาไว้ว่าขอให้หลุดพ้นทุกข้อกล่าวหา
ทีนี้เลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดจนกระทั่งกลางเดือนที่ผ่านมา

ล่าสุดได้ควายคืนมาแล้วก็เลยต้องรีบหามเลิกบวชตามที่บนเอาไว้
เรื่องของคดีความตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการตามจับคนร้าย

ตำรวจก็เลยตอนนี้อนุมัติศาลออกหมายจับไปแล้ว
เขาบอกว่าก็เป็นคนคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันเคยมาอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ
ก็ไม่คิดว่าจะทำก็ได้ลงคอมาขโมยควายไป
เชื่อว่าอีกไม่นานตำรวจจะจับกลุ่มได้ตอนนี้ก็เป็นหลวงพี่สุรัตน์หรือว่าหลวงพี่คราวไปเรียบร้อยแล้ว
บวชไปแล้วนะฮะเออเดี๋ยวออกมาก็จะอยู่กับเจ้าทองคำกันต่อแหละนะฮะ